กันที่ความคืบหน้าและความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่องจากกรณีการจับกลุ่ม
อดีตพระสงฆ์ที่เกี่ยวข้องกับคดีอยู่หลายคดีนะครับ

แล้วก็อีกคดีก็คือคดีของอดีตพระพุทธอิสระ
ทั้งหมดไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นการสอบสวน
พนักงานสอบสวนไปฝากขังที่ศาล
นะฮะระหว่างการทำสำนวนคดีก่อนส่งฟ้องอายการ
ไม่ให้ประกันตัวก็ต้องไปอยู่ที่เรือนจำ

อดีตพระพุทธอิสระป่วยหนัก

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราก็เลยสอบถามไปยังท่านอธิบดีกรมราชธรรมนะครับ
ว่าเออตกลงป่วยที่ว่าป่วยหนักเนี่ยจริงเท็จอย่างไรนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกนรัฐเสวตนันอธิบดีกรมราชธรรมเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
อดีตพระพุทธอิสระหรือนายสุวิทย์ทองประเสริฐอายุก็ประมาณหกสิบปีนะครับ
เป็นผู้ต้องหาที่ถูกจับกลุ่มในคดีอ้างยี่ซ่องโจรและคดีปลอมพระปรมาภิไธย
มีอาการป่วยจริงนะฮะตอนนี้ถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
มีอาการป่วยจากโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท แล้วก็มีอาการปวดหลัง
ต้องนั่งรถเข็นนะฮะ อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่านายสุวิทย์มีอาการป่วยลักษณะแบบนี้มาก่อนอยู่แล้ว
ก่อนจะถูกจับกลุ่มตัวแล้วก็ถูกส่งตัวมาที่เรือนจำ
ซึ่งพาไปตรวจแล้วโดยแพทย์โรงพยาบาลราชธรรมนะครับ
ตรวจอาการแล้วบอกว่าไม่น่าเป็นห่วงนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีความเห็นว่า
จะต้องพาตัวออกไปรักษาที่โรงพยาบาลข้างนอก ตอนนี้ก็ยังอยู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเหมือนเดิมนะครับ ค่ะ อืม
ขณะที่นายกริจกระแสทิพย์ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ว่าอาการหมอนกระดูกทับเส้นประสาทของนายสุวิทย์เป็นโรคประจำตัวนะครับ
แล้วก็กำเริบขึ้นหลังจากที่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแดนที่สี่คาดว่าเกิดจากการปรับตัวที่ต้องมาอยู่ร่วมกับคนจำนวนมาก
แล้วทีนี้การนอนเนี่ยที่มันแออัดคุณเขียนมาสอน ต้องนอนตะแคง แล้วก็เพื่อหลบแสงไฟด้วยอะไรแบบนี้นะครับ ต้องนอนตะแคง
ก็เลยคงจะมีอาการปวดหลังกำเริบขึ้นมานะครับ แต่ว่าก็ยังเดินได้นะแต่ถ้าเดินไกลเนี่ยไม่ได้
อย่างเช่นถ้ามีญาติมาเยี่ยมแล้วจากแดนสี่จะไปที่ห้องเยี่ยมญาติที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย
อันนี้ต้องนั่งรถเข็นแล้วต้องมีคนคอยพยุงเบื้องต้นแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดไปแล้วก็รักษาตามอาการ
นายสุวิทย์เนี่ยบอกว่า ปกติ จะกินยาที่ปรุงขึ้นเอง ที่วัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐมเขามีพวกโรงสมุนไพรอะไรพวกนี้โรงผลิตยานะครับ

แล้วก็ทางนายสุวิทย์ก็ยืนยันว่าจะไม่ย้าย
ไปรักษาตัวไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลรัชธรรมด้วย

เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะหารือกับทางแพทย์อีกครั้งหนึ่งว่า
จะดูอาการเพิ่มเติมอะไรยังไงไหม

ประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะเลยก็คือ
กรณีที่เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมตัวอดีตพระพุทธอิสระที่วัดอ้อน้อย
ว่าเหมาะสมหรือเปล่าเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เองก็บอกว่าทำทุกอย่างตามขั้นตอน
ถ้าหากว่าเป็นผู้ต้องหาทุกคนก็ต้องประพฤติปฏิบัติเหมือนกัน

นี่ยังเป็นพระอยู่ตอนเข้าไปจับกลุ่ม
ขอโทษแล้วก็บอกว่าเรียกตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่ไปคุยแล้วว่าต่อไปนี้
จะต้องไม่มีพฤติกรรมในการจับกลุ่มพระ
หรือว่าเข้าไปในวัดในลักษณะอะไรแบบนี้
นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนารัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เลยออกมาบอกนะคะว่า
ก็ทางด้านของนายกรัฐมนตรี
รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงคือท่านให้ความสำคัญ
กับการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ในฐานะที่เราเป็นเมืองพุทธ
รัฐบาลก็อยากทำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับพระพุทธศาสนาก็เลยกำชับตำรวจ
ให้ปรับวิธีการให้เหมาะสมนะคะ
ฟังเสียงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ
ผมคิดว่าท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านพลเอก
ประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ได้ได้พูดในเรื่องนี้ได้ชัดเจนแล้วนะ
ทั้งในเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการกำชับตำรวจ
ผมว่าผมว่าคิดว่าท่านท่านได้การพูดของทั้งสองท่านได้
ได้อธิบายอะไรไปแล้วนะครับ
ผมอยากให้เราดูมันทั้งบริบท
อย่าไปดูแยกส่วนดูทั้งบริบทของเรื่องนี้นะ
คือผมคิดว่ารัฐบาลอยากทำในสิ่งที่ดีที่สุด
ให้กับพระพุทธศาสนา
เราคนพุทธทุกคนเป็นคนพุทธส่วนใหญ่

แล้วก็ผมเลือกว่าเราพยายามทำสิ่งที่ที่ดีที่สุด
แต่อีกมุมหนึ่งคุณภาคภูมิคุณผู้ชม
คนก็มีการวิจารณ์ว่าโอ้โหถึงขั้นนายก

นี่ค่ะพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ว่าการที่นายกรัฐมนตรีออกมาขอโทษ
แทนตำรวจที่จับกลุ่มอดีตพระพุทธอิสระ

แต่ขอโทษเพราะว่ามันทำให้เหมาะสมจริง
แล้วก็จังหวะในการไปจับกลุ่มคือไปจับในเขตวัดนะคะ
มันก็กระทบกับความรู้สึกของพุทธศาสนิกชน
ดังนั้นก็ไม่อยากให้นำเรื่องนี้ไปบิดเบือน
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็ยืนยันว่า

กับอดีตพระพุทธอิสระนะคะ
ก็ล่าสุดทางพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองพบตร.
ซึ่งเป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะฮะ
ก็ชี้แจงว่าก่อนจะเข้าจับกลุ่มนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการได้ไปประเมินสถานการณ์
แล้วก็ดูการข่าวล่วงหน้าแล้วนะครับ
พบว่าในวัดอ้อน้อยจังหวัดนครปฐม
ในบริเวณพื้นที่กุฏิที่อดีตพระพุทธอิสระอาศัยอยู่เนี่ย
มีกาดอยู่เยอะ แล้วก็มีอาวุธ ใช่ค่ะ
ก็เลยจำเป็นต้องวางแผนใช้เจ้าหน้าที่ชุดที่มีอาวุธติดตัว
แล้วก็นำกำลังเข้าจับกลุ่มด้วยความรอบครอบและระมัดระวัง
ค่ะคือตำรวจเขาบอกตั้งแต่วันแรกที่เข้าไปจับกลุ่มแล้ว
ว่าเขามีการข่าวบอกว่าตรงนั้นเนี่ยมีกาดจริง
คือตำรวจเองเขาก็ต้องระมัดระวังตัวตำรวจเองด้วยอย่างนี้
ซึ่งท่านวิราชัยบอกว่าพอเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงด้านในกุฏิแล้ว
ก็เห็นว่าอยู่รูปเดียวณขณะนั้นที่ยังเป็นพระอยู่นะครับ
ก็จำวัดอยู่ในกุฏิอยู่รูปเดียวเจ้าหน้าที่ก็ลดอาวุธ
แล้วก็อ่านหมายจับให้ฟังแล้วก็เชิญตัวมารับทราบข้อกล่าวหาที่กองปราบราม
ยืนยันว่าเป็นยุทธวิธีที่ถูกต้องแล้วอยากให้ประชาชนเข้าใจตรงนี้
อย่างไรก็ตามก็ต้องยอมรับว่ามีผู้ที่เขาเลื่อมสายศรัทธาอดีตพระพุทธอิสระเยอะนะ

อย่างทางพลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนานะครับ
ซึ่งเป็นผอโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะ
เป็นผู้ก่อตั้งองค์กรเก็บขยะแผ่นดินได้โพสต์ข้อความในเฟซบุ๊กส่วนตัว
เสนอให้นายกและหัวหน้าคอสชใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ย้ายพบตรแล้วก็ย้ายผู้บังคับบัญชาและชุดจับกลุ่มของตำรวจชุดนั้น
เนื่องจากเป็นการทำลายภาพลักษณ์ขององค์กรตำรวจในการบุกจับกลุ่มพระในวัดแบบนี้
ส่วนวันพรุ่งนี้นายศรีสุวรรณจัญญาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะครับ
จะไปร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินและคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติให้
ตรวจสอบเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนเกี่ยวกับกรณีนี้
แล้วก็จะให้ปรับปรุงกฎหมายคำสั่งขั้นตอนปฏิบัติของเจ้าหน้าที่
กับพระพิสุสงฆ์ในพุทธศาสนานะครับ
ส่วนความคืบหน้าของพระที่ยังหลบหนีอยู่ในคดีทุจริต
งบประมาณ บุรณปฏิสังขรณ์วัดกับงบประมาณอุดหนุนโรงเรียนพระปริยัติธรรมนะครับ
การติดตามตัวพระพรหมสิตเจ้าวาดวัดสะเกด
ตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณวัดแล้วนะครับ
พบว่าก่อนเข้าจับกลุ่มหนึ่งวันพระพรหมสิต ได้ขึ้นรถยนต์สีดำ
ทำกิจนิมนต์นอกวัดที่ย่านพุทธมนตร แล้วก็กลับเข้ามาที่วัดในช่วงเที่ยง
หลังจากนั้นก็นั่งรถกอล์ฟจากกุฏิไปฉันเพล แล้วกลับมาที่กุฏิอีกครั้งหนึ่ง
พระลูกวัดยืนยันว่าช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มของคืนก่อนวันเข้าจับกลุ่ม
เจ้าอาวาสก็คือพระพรหมสิตเนี่ยยังอยู่ที่กุฏินะ แต่เจ้าหน้าที่พบว่าหลังจากทุ่มหนึ่งของคืนนั้นไปแล้วเนี่ย
กล้องวงจรปิดถูกลบหมดเลยฮะตั้งแต่ช่วงสองทุ่มไปเนี่ยลบหมดเลย
จนถึงเช้ายี่สิบสี่พฤษภาคมประมาณหกโมงเช้าที่เจ้าหน้าที่ไปจับกลุ่มที่กุฏิ
ก็เลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วหายไปไหนไปทางไหนอะไรยังไง
ก็ไปเห็นแต่ช่องประตูลับอะไรมากมายแถวริมกำแพงแต่ก็ไม่รู้ว่าไปไหน
ค่ะก็สองรูปที่ยังไม่เจอพระพรหมสิตกับพระพรหมเมธี
อันนั้นอีกวัดหนึ่งใช่ค่ะก็คือวัดสัมพันธวงศ์นะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าอยากจะให้มอบตัวน่าจะดีกว่าเชื่อว่าทั้งสองรูปยังหลบหนีอยู่ในประเทศ
ถ้ายืนยันว่าไม่มีความผิดอะไรนะครับ